มาดูต่อกันที่คู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะ

ตั้งตารอบัตรนั้นน่าจะหมดไปตั้งนานแล้วนะคะ

คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของณเดชน์

ค่ะสำหรับณเดชน์คุกิมิยะนะคะบอกเลยว่าตื่นเต้นมากนะคะ
แล้วก็แต่ยังไงก็ตามพร้อมที่จะโชว์บนเวทีคอนเสิร์ตคันไม้คันมือมากแล้วนะคะ
แล้วก็ยืนยันเลยว่าสาวคู่จิ้นหรือว่าคู่จริงตอนนี้
น้องยายามาร่วมแจมด้วยอย่างแน่นอนนะคะและก็นอกจากนี้ค่ะ
ณเดชน์ก็เล่าถึงโมเมนต์ความสวีทหวานกับสาวยายาด้วยที่เขาไปทริปพักผ่อนที่ฝรั่งเศสเนี่ย
เขาชื่อ No Caption ใช่ไหมดิฉันตั้งชื่อให้อีกเพลงหนึ่ง No นิ้ว ยังไง
โดยเฉพาะที่นั่งจักรยานหันหน้าชนกันนะฝ่ายหญิงเนี่ยโพสต์ผ่านไอจี
พร้อมกับแคปชั่นบอกว่าทำตามที่ทุกคนขอแล้วนะคะ
แต่พอเขาทำจริงขึ้นมาเห็นแล้วมันก็อดหมั่นไส้ไม่ได้นะ
จริงจักรยานมีคันเดียวหรือยังไง
บอกแล้วดูไปนะฮะเบาหวานขึ้นตาแน่นอนไปฟังณเดชน์จ้า ไม่ไม่
ไม่ทันจะได้จัดอะไรอย่างนี้เลยก็เลยแบบว่าเออแบบขอให้เขาแบบจัดเลย

คงกลัวว่าผมจะแต่งตัวอะไรแปลกหรือเปล่า

ใช่จริงก็อยากใส่เหมือนกันด้วยครับ

เขาก็ทันเห็นแล้วก็กดไลค์

เฮ้ย

จริงในนั้นก็เหมือนกับเอาไว้ทำงาน
แบบให้น้องเด็กอะไรอย่างนี้ซะมากกว่าครับ

ใช่ครับไม่ได้มีไอจีนั้นไว้เพื่อแบบ

ที่น้องลงก็เซอร์ไพรส์กว่านะคะ

ตั้งใจถ่ายกันประมาณนี้เลยครับ
มาบอกว่าจะลงรูปนี้ได้ไหม

เขาก็บอกเขาก็จะทำอะไรเขาก็แบบบอกก่อนเสมอ
ก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็
เราก็ดีใจที่เขาลงรูปคู่อะไรอย่างนี้ด้วยครับ จะมีโอกาสไปกันสองคนอีกครั้ง
เอออันนี้ยัง
ยังไม่ไม่แน่ใจว่าจะแพลนไปไหนอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็คงจะแบบปีละครั้งสองครั้งอะไรอย่างนี้ครับ

หนูไหวเหรอ เออนะคะ
หนูก็ไหวอยู่เพราะว่าหนูขอลงรูปแล้วนะ